เป็นโสดทำไมตายไปจะยมมาบาล
ประเดี๋ยวทำไมแต่งงานเดี๋ยวท่านจะพานไม่ให้ไปเกิ

คนไทยโสดมากขึ้นโดยเฉพาะสาวไทยไม่ยอมมีลูก
รัฐบาลเป็นห่วงว่าถ้าไม่ทำไม่รีบปั๊มลูกเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวอัตราการเกิดเท่ากับอัตราการตาย ค่ะ
แคมเปญนี้มาสาวไทยแก้มแดงมีลูกด้วยวิตามิน
ปั๊มลูกกันหน่อยนะคะช่วยชาติกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าสาวไทยแก้มแดงมีลูกเพื่อชาติด้วยวิตามินแสนวิเศษ

นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้หญิงไทยแต่งงานน้อยลงหรือว่าช้าลง

หน่อยถามความรู้สึกผู้หญิงทำไมถึงแต่งน้อยลง
เพราะว่าผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจยากค่ะ เพราะว่าเราสวยเลือกได้ค่ะ อ้าว เหรอครับ โอ้ อ๋อ
เปิดใจ เปิดใจ เปิดใจในรายการเลยนะเนี่ย ทำงานไปก่อนถึงเวลาพร้อมจริงๆ ถึงค่อยไปโฟกัสเรื่องนั้น เดี๋ยว คนไทยมีการศึกษา เออ ใช่ ไม่มีเวลาไม่มีเวลา แต่หลายคน หลายคนกว่า
ใช่นะคะเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนปี๒๕๑๓
เคยมีอัตราการเกิดอยู่ที่ร้อยละ สองจุด
ตอนนี้ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ในปี สองพันห้าร้อย

ตอนนี้ก็เลยจัดกิจกรรมนะคะเสริมธาตุเหล็กแล้วก็โฟลิก
หรือวิตามินแสนวิเศษให้หญิงวัยเจริญพันธุ
อายุ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ ปีทุกคนที่พร้อม

ที่คุณเฟื่องระดาบอกเขาบอกว่าถ้าลดลงแบบนี้นะ
ปีข้างหน้าอัตราการเพิ่มประชากรไทยเท่ากับ
ศูนย์จุดศูนย์ คืออัตราการเกิดเท่ากับอัตราการตาย
เวลาทองของผู้หญิงนะคะคืออายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ปี

ตอนนี้แนะนำให้กินยาสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ
อย่างน้อย สาม เดือนก่อนการตั้งครรภ์
แล้วก็จะช่วยลดภาวะพิการแต่กำเนิดของทารกลงได้ ครับ

อัตราการจดทะเบียนสมรสมีจำนวนมาก
โครงการนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมอบทั้งแผ่นพับความรู้

แล้วก็ส่งวิตามินแสนวิเศษแถมไปให้ด้วย

ไปขอรับวิตามินดังกล่าวได้ที่สถานพยาบาลทั่วประเทศนะคะ
เนื่องจากเป็นชุดสิทธิประโยชน์ในการประกันสุขภาพทั่วหน้าอยู่แล้ว
คือไม่ได้มีเฉพาะที่สำนักงานเขตนะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลน
นี้ทั้งนั้นไปรับที่สถานพยาบาลอื่นก็ได้นะคะ
แต่เขาที่เป็นโครงการโปรเจกต์นี้ส่งเสริมให้คนไทยปั๊มลูก
เขาบอกว่าก็อยากให้มีอัตราการเกิดเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าต้องเป็นไปด้วยคุณภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ รัฐบาลก็เลยนอกจากจะแจกโฟลิกและธาตุเหล็กแล้ว
มีแรงจูงใจอื่นมาให้ด้วย
เขาบอกว่าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัศดากรฉบับที่สี่สิบ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เพิ่มค่าลดหย่อนภาษี
ให้กับคู่สมรสเป็นหกหมื่นบาท
เพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะคะจากเดิม สามหมื่น บาท
โดยกรณีคู่สมรสต่างฝ่ายต่างมีเงินได้เนี่ย
ให้หักลดหย่อนรวมกันได้ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่งกันไหมแต่งกันไหม

ไป นิดนึง เพื่อลดหย่อนภาษี เกิด อาการช็อกนิดนึง
พี่ดาวงถูกขอแต่งงานกลางรายการ
รวมทั้งในกรณีที่มีบุตรหรือว่าบุตรบุญธรรม
สามารถลดหย่อนภาษีได้เพิ่มเป็น สามหมื่น บาทต่อคน
แบบไม่จำกัดคนจากเดิมได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน
แล้วก็นำบุตรมาหักลดหย่อนได้ไม่เกินสามคน
แต่ยกเลิกค่าลดหย่อนการศึกษาบุตร
จากเดิมให้หักลดหย่อนได้คนละ สองพัน บาทนะคะ
เนื่องจากรัฐบาลสนับสนุนโครงการเรียนฟรีของเด็กไทย
จนถึงมหกเลยนะคะหลังจากนี้ก็เลยลดเรื่องนี้ไป
นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากร
บอกว่าการลดหย่อนแบบนี้นะเป็นการจูงใจให้คนไทยมีลูกเพิ่มขึ้น
หลังประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย

แต่ว่าจะใช้กับภาษีของปีหน้านะคะปีนี้จ่ายปกติก่อนนะคะ
สำหรับมนุษย์เงินเดือนผู้มีรายได้นะคะ
กฎหมายใหม่เพิ่มจำนวนการหักค่าใช้จ่ายเงินได้
และการหักค่าลดหย่อนจากปัจจุบันร้อยละสี่สิบของเงินได้
แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาทเป็นร้อยละห้าสิบเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ

รวมถึงเพิ่มค่าลดหย่อนสำหรับผู้มีเงินได้จาก สามหมื่น บาท
เป็น หกหมื่น บาทด้วยค่ะ
ครับแต่ว่าเมื่อวานในการแถลงข่าวของสาธารณสุขเขานะฮะ
เขาบอกว่าสะท้อนเรื่องของความไม่พร้อม
เพราะว่าตอนนี้มีวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี

มีลูกยังไม่พร้อมเป็นแสนคนต่อปีนะ
เฉลี่ยวันหนึ่งสองร้อยกว่าคนต่อปีที่มีบุตรไม่พร้อมนะครับ
สะท้อนมาว่าถ้าปั๊มลูกเพื่อชาติก็ขอให้มีความพร้อมด้วย
แล้วก็ได้บุตรที่มีคุณภาพนะครับ